วันนี้เรานำ เสนอข่าวนี้ไปแล้วที่เป็นกระบะเนี่ยพุ่งไปชนรถสองแถว ครับ

ที่ว่าขาจะต้องตัดไม่ตัดนะ ที่กำลังจะรอขึ้นอยู่อะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งแล้วร่วงลงมามีอีกมุมกล้องหนึ่งให้ดู
เพราะตอนนี้น่าสงสัยว่าคนขับกระบะที่ตอนแรกไม่ยอมลงมาใช่ไหม
เขาขับขี่โดยประมาทหรือเปล่า ขี่มาเร็วหรือเปล่าขับมาเร็วหรือเปล่าคุณผู้ชมครับ
นี่นี่ดูนะรถสองแถวมาแล้ว
โอ้โหกระบะมาเร็วจริงคุณผู้ชมฮะ
แล้วพื้นถนนมันจะลื่นด้วย โอ้โห
ตรงที่เกิดเหตุเนี่ยคือถนนสายวัดบางบ่อ

แล้วสาวเมียนมาท้องแก่ที่กำลังจะขึ้นสองแถวไป
ชื่อว่านางซินมาวินก็ยืนโบก
แต่ว่าจังหวะกำลังจะขึ้นรถเนี่ยกระบะมันชนซะก่อน
ก็เลยร่วงตกลงพื้นเลยคนขับกระบะชื่อว่าธินกรผู้เรือน
อายุสี่สิบหกปีก็ไม่ยอมลงจากรถมีแค่เมียของพี่ธินกรเนี่ย
ลงมาดูคนเจ็บครับคือคาดว่านายธินกรกลัวว่าโดน
จะโดนชาวบ้านทำร้ายเอา ก่อนจะยอมลงมาหลังชาวบ้านเนี่ย
ปิดล้อมรถแล้วก็กดดันพอลงมาก็ไปยืน
หลบอยู่หลังภรรยาครับชาวบ้านก็บอกว่าโอ้โห
ธินกรเนี่ยกลิ่นเหล้าหึงเลยใช่ไหมที่เรารายงานไปเนี่ย
อาการเหมือนเมาสุราอยู่คุณผู้ชมธินกรก็อ้างกับตำรวจว่า

เป็นจังหวะที่คันหน้าเลี้ยวเข้าหมู่บ้านพอดี ตัวผมถึงเพิ่งเห็นว่ามีรถสองแถวเนี่ยจอดอยู่
ผมพยายามเบรกแล้วนะแต่เบรกไม่อยู่อะก็ถนนมันลื่นอะ
แต่เบื้องต้นครับธินกรโดนแจ้งข้อหาเมาแล้วขับอันนี้แน่นอน
เสียวแล้วก็ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส
เจ้าตัวเนี่ยยื่นประกันตัวไปด้วยวงเงิน สามหมื่น บาท
ทีนี้มีพลเมืองดีที่ให้คลิปเพิ่มมาเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถคุณผู้ชมจับภาพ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

กแล้วนะเบรกแล้วแต่ว่ารถมันไม่นั่น รถมันมันลื่นเขาว่ารถมันลื่นมันเบรกไม่อยู่แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เบรก เห็นเลยว่าไม่ได้เบรกเลยเพราะนี่ยืนอยู่ยืนจ้องน้องอยู่ โอ้โหพี่ณัฐวดี
นี่แก ยืนยันในสิ่งที่พี่เขาได้ยินและเห็นเลยนะว่าไม่มีเสีย
เบรกไม่มีส่วนอาการของสาวเมียนมาท้องแก่ครับนางซินเนี่ย
คุณผู้ชมตอนนี้อยู่ระหว่างผ่าตัดแล้วก็ดามกระดูกขาที่หักสองท่อน ค่ะ
อยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดเลยครับก็เป็นกำลังใจ